ส่วนความคืบหน้าในคดีเผานั่งยางที่อุดรธานีนะครับ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาฆ่าเจ้าแม่เงินกู้

และวันนี้มีการคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ยังเชื่อนะครับว่า
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าที่ถูกจับกลุ่มได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตำรวจคุมตัวนายบุญนาทองงามอายุห้าสิบเจ็ดปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คดีที่ร่วมกับดาบตำรวจปราโมทบุบศรี
อดีตผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ฆ่าชิงทรัพย์นางบังออนทองอ่อนเจ้าแม่เงินกู้
การทำแผนเริ่มต้นจุดแรกที่สุสานเผานั่งยาง
ภายในป่าสงวนแห่งชาติป่ากุจจับ
ที่นายบุญนาและดาบตำรวจปราโมท
ขับรถกระบะนำศพและยางรถยนต์เข้าไปในป่าลึก
ก่อนลงมือราดน้ำมันเผานั่งยางนางบังออนถึงสองรอบ
จุดที่สองที่ดาบตำรวจปราโมทลงมือฆ่าหักคอ
นางบังออนที่บริเวณกระท่อมปลายนา
โดยมีนายบุญหนาทำหน้าที่คอยดูต้นทาง
จุดที่สามบริเวณสะพานข้ามห้วยบ้านดง
ซึ่งนายบุญนารับเงินส่วนแบ่งจากดาบตำรวจปราโมท
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจุดสุดท้าย
ที่นำรถจักรยานยนต์ของนางบังออนไปทิ้ง

ตลอดการทำแผนนายบุญนาไม่มีท่าทีสะทกสถาน
หลังการทำแผนเสร็จสิ้นตำรวจคุมตัวไปฝากค้าง
ที่ศาลจังหวัดอุดรธานีทันที
ถาวรศรีเมืองน้องสาวนางบังออนเปิดเผยว่า
แม้จะพอใจที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายที่ฆ่าพี่สาวได้
แต่ยังเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุมีมากกว่าสองคน
เพราะปกติแล้วผู้ตายจะเป็นคนระมัดระวังตัว
จ้ะบ่เต็มร้อยหยังตี้เพราะว่าข้องใจที่ว่าแม่นผู้ใดโทรมาถ้าถ้าสิเป็นนายบุญนาฮือนายปราโมทโทรมาหานางบังอ่อน โดยตรงนี้นางบังอ่อนนี่สิบ่ออกมาหา
เลยจ้ะต้องเป็นคนที่รู้จักที่สุดที่ว่า นางมังอ่อนนี่จังสิออกมาหา แมนต้องต้องมีนกต่ออีกจ้ะเพราะว่าบ่บ่บ่มีบ่มีแต่นายบุญนากับ นายป่าโมด คิดว่าต้องมีหลายคนกว่านี้
ขณะที่ความคืบหน้าคดีเผานั่งยางหญิงสาวอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
ริมถนนสายภูผาม่านสีชมพู จังหวัดขอนแก่น
ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงลานอำเภอชุมแพ
เมื่อบ่ายวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยว่าขณะนี้ได้ตั้งชุดเฉพาะกิจ
สืบสวนสอบสวนคดีนี้ขึ้นโดยเฉพาะ
พร้อมกระจายกำลังลงพื้นที่หาเบาะแสของผู้เสียชีวิต
และกลุ่มคนร้ายทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
ว่ามีการแจ้งความบุคคลศูนย์หายหรือไม่
โดยส่งคราบเลือดและชิ้นส่วนกระดูกของผู้ตาย
ไปตรวจพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
คาดว่าจะทราบผลภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
จากนี้ยังมีการติดตามวัตถุที่พบอยู่ในที่เกิดเหตุ
รวมถึงอู่ซ่อมรถยนต์ ร้านเปลี่ยนกระจกรถยนต์ ที่คนร้ายอาจนำมาซ่อมหรือเปลี่ยน โดยตำรวจตั้งประเด็นการสอบสวนหลายประเด็น
ยเฉพาะเรื่องชู้สาว อย่างไรก็ตามยืนยันว่าเหตุฆ่าเผานั่งยางที่จังหวัดขอนแก่นไม่เกี่ยวข้องกับที่จังหวัดอุดรธานี ข่าวไทยรัฐทีวี